เดี๋ยวให้ดูกระบะดำคันนี้แหม
ตำรวจจะเรียกตรวจไม่ยอมจอด

ตำรวจก็ไล่ล่าไล่ล่าไล่บี้ไปสิ
ท้ายที่สุดเป็นยังไงลองดูค่ะ

ชนชนจริงอะชนแล้วนิด นึงนะ เนี่ย

ยังไปต่อแล้วไปย้อนสอนอีกโอ้โหใช่

ไอ้ขี้โครนกระเด็นเข้ามาที่หน้ารถตำ
ตำรวจก็ตามไล่ล่าค่ะคุณผู้ชม

กล้องหน้ารถของตำรวจที่สภ.ท่าใหม่จับภาพได้
ซูซูสีดำคันนั้นน่ะเร่งความเร็วตรงนี้เส้นสุขุมวิทย์ค่ะ
แถวบ้านหนองแหวนที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
จังหวะนั้นรถคนร้ายเจอเจอรถติดไง
ก็หักรถเลี้ยวย้อนสอนเกือบจะชนรถชาวบ้านชาวช่องเขาแล้ว

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะพอไล่ล่ากันหลายสิบกิโล เกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไรรถ ตำรวจที่ ไล่ล่า คนร้ายแบบกระชั้นชิด ขวา ขวา เดี๋ยวเดี๋ยว
ปรากฏว่ารถตำรวจเสียหลัก
อุ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ
เสียหลักไปพลิกคว่ำชนรถคนร้ายตกลงไปข้างถนนทั้งทั้งสองคันเลยอะ
ตรงนี้คือจุดกลับรถที่หมู่แปดวังตะโนดอำเภอนายายอามค่ะ
นี่จับได้แล้วแน่นอนเลยถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

วิ่งหนี สองคนวิ่งหนีไปในสวนผลไม้ชาวบ้านโอ้โห
นี่ต้องเห็นมุมโดนมุมสูงเพราะอะไร

อีกคนที่เดินตามในถัง อีกคนที่เดินตามในถังเนี่ยก็คือในฮูก
ในฮูกอดิเรกอายุห้าสิบเอ็ดปีใส่เสื้อกล้ามเทาๆนี่แหละค่ะ

แล้วพอยึดกระเป๋ามานะ ยาบ้ายาบ้าบรรจุห่อสองร้อยเม็ด เจออะไรอะ
ไอซ์อีกร้อยกรัมมีปืนออโตเมติกหนึ่งกระบอกกระสุนแปดนัด
แล้วเขายอมรับด้วยนะว่าของผมเองครับ
ถังเนี่ยวสันถังเนี่ยนะบอก
แล้วก็บอกว่าเตรียมจะเอาไปขายต่อ
แล้วส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเอาไว้เอาไว้เสพเอง
ตำรวจที่เขาขับรถไล่ตามจนพลิกคว่ำคือสิบตำรวจเอก
ชัยพฤษหานิโรธรำ
กับสิบตำรวจโทนัทวัฒน์จันขุนเศษ

ท่านได้รับบาดเจ็บนะแต่ไม่สาหัส
แล้วตอนนี้ก็กำลังร่วมกับตำรวจนายอื่น

แต่เจอรถคันนี้ฝ่าด่านมาแล้วก็ไล่ตามไป
ท้ายที่สุดรถตำรวจเกิดอุบัติเหตุ
แต่ยังดีที่ตำรวจไม่เป็นอะไรหนักนะคะ
จับตัวคนร้ายได้ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ชื่นชมนะชื่นชมตำรวจทั้งสภท่าใหม่และสพนายายอามเลยนะครับ